มาติดตามอีกหนึ่งคดีนะครับ
เป็นคดีที่กลุ่มลูกสธนครแหลมชะบัง
พาพวกไปทำร้ายร่างกายหนุ่มโรงงานแล้วครับ
ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ทางสทแหลมชะบัง
นำลูกชายพร้อมพวกอีกเก้าคนเข้ามอบตัวแก่ตำรวจแล้วนะครับ
ที่สพนขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชมบุรีนะครับ
นายโสพลพรวัฒนาสมาชิกสภาเทศบาลนครแหลมชะบัง
นำตัวนายพงศกรลูกชายพร้อมพวกผู้ก่อเหตุทั้งเก้าคน
รุมทำร้ายนายดำรงพาพิรมหนุ่มโรงงาน
ได้รับบาดเจ็บที่บริเวณศีรษะและใบหน้า
ต้องเย็บแผลถึงสามสิบสองเข็ม
จากเหตุที่ขี่รถเฉียวชนกันเข้ามอบตัวกับตำรวจนะครับ
โดยนายตำรวจประจำโรงพักร่วมกันสอบสวน
และแจ้งข้อกล่าวหากับกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุทั้งหมด
ซึ่งหลังผู้ต้องหาทั้งหมดเห็นภาพข่าวการนำเสนอ

จึงได้ขอติดต่อขอมอบตัวในครั้งนี้ครับ
ด้านตำรวจได้ตรวจค้นเพิ่มเติม
ก็พบของกลางเป็นเสื้อผ้าชุดที่สวมใส่ในวันเกิดเหตุนี่แหละครับ
โดยนายพงศกรก็สารภาพนะครับออกมาแบบนี้ครับว่า
บอกว่าในคืนวันเกิดเหตุตนเองพร้อมพวกนี่ขี่รถจักรยานยนต์ไป
ไปเที่ยวในพื้นที่เครือสหพัฒน์นะคะ
ต่อมาได้ยินเสียงเพื่อนในกลุ่มตะโกนมาบอกว่าน้องในกลุ่มถูกรถชน
แล้วก็เกิดมีปากเสียงกับคู่กรณีตนเองนี่ไม่พอใจ

จนเกิดเหตุการณ์รุมชกต่อยหนุ่มโรงงานจนได้รับบาดเจ็บ

ก็คือเพื่อนของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บที่เขาถอยออกมา
แล้วก็ถ่ายคลิปเก็บไว้เป็นหลักฐานสำคัญที่เอาไปแจ้งตำรวจนะคะ
สำหรับคดีนี้เบื้องต้นถูกแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ให้ได้รับอันตรายแก่ร่างกายและจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ